สำหรับเทศกาลมหาสงกรานต์เย็นทั่วล่าค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะอืม
โอ้โหกรุงเทพมหานครจัดแบบยิ่งใหญ่มากคือลานด้านข้างวัดราชบอพิษ
ซึ่งปีนี้นะคะกรุงเทพมหานครจัดเต็มเรื่องความยิ่งใหญ่ค่ะ
แต่อยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าที่เห็นหน้าจอก็คือ
นางเอกวิกหมอชิดชื่อดังนะคะน้องนาวที่สานาค่ะ

แล้วก็เป็นนางกิรินีเทวีนางสงการประจำปีนี้ได้สวยงามจริงค่ะ
โดยน้องนาวนะคะเปิดใจนะคะว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ
ที่ได้รับงานในวันสงการค่ะปกติเธอจะหยุดตลอดนะคะ

รวมไปถึงครั้งแรกด้วยนะคะที่ได้สวมชุดเป็นนางสงการค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะแต่งชุดไทยบ้างนะคะ
แต่ว่านางสงการสวยงามแบบนี้เต็มแบบนี้นะคะ

น้องนาวยังพูดติดตลกเลยนะคะว่า
พี่หนูฟ้อนรำสวยไหมคะ นี่ จ้างหนูได้นะคะจ้างฟ้อนรำแก้บนต่างๆยินดีรับค่ะ เอาแล้วก็ถามกันต่อนะคะหยุดยาวแบบนี้น้องนาวมี plan ไปเที่ยวไหนกับพี่นิวหรือเปล่าพี่นิววงศกรหวานใจนะคะเขาบอกไม่ได้ไปไหนค่ะ สวย ค่ะ สวย เออ

ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ชอบเที่ยวช่วงเทศกาลอยู่แล้วคนเยอะค่ะ
โดยน้องนาวนะคะก็ฝากถึงแฟนทุกคนนะคะ

รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ

นี่เป็นเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ที่ทำงานสงการ

สงการไม่มีไม่ใช่ค่ะ
ชอบอยู่กรุงเทพแบบรถโล่ง

ใช่ค่ะอยู่บ้านส่งน้ำพระทุกปีอยู่แล้วที่บ้าน
ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คุณย่าอะไรอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้ว
แต่ตั้งแต่โควิดเนี่ยก็ไม่ได้ไปเลย
เพราะว่าคุณย่าก็เก้าสิบกว่าแล้ว

น้องนาวค่ะบอกว่าโอ้โหตอนนี้พี่หนูยังมงไม่ลงนะคะ
คือรอดปลอดโควิดค่ะแต่ว่าก็ทำใจไว้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าเธอถ่ายละครต้องถอดหน้ากากตลอดค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเธอกับแฟนนุ่มนะคะ

ส่วนข่าวลือสะพัดนะคะบอกว่านาวหมดสัญญาแล้วค่ะ
เตรียมโบกมือลาวิกหมอชิดเนี่ย

เพราะว่าก่อนโควิดนาวก็เพิ่งต่อสัญญาไปอีกพักใหญ่เลยค่ะ
คือจริงเราเป็นคนที่ออกจากบ้านบ่อยที่สุด
แล้วเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ใส่แมสเลย
มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่นิวเขาไปซื้อยาที่ร้านขายขายยา
แล้วเพศสัตว์ถามว่าคุณนิวยังรอดอยู่อีกเหรอคะ
พี่สัตว์ถามอย่างนี้คุณนิวยังรอดอยู่อีกเหรอคะ?

พี่นิวก็บอกยังรอดครับยังรอดครับ
ไปห้าปีอะค่ะน่าจะเหลืออีกประมาณนึงเลยแหละ
หน่อยประมาณนึง ตอนนี้มีเรื่องเดียวค่ะ มีละครมีกี่เรื่องคะตอนนี้

ใช่ค่ะ เอ่อ ของเราเหลือกี่ปี
ไม่แน่ใจนะคะ ค่ะ

แต่ว่าภาพงานสงการโอ้โหแบบนี้เห็นแล้วคึกคักเนาะ
ค่ะแต่พูดถึงว่าเรื่องการร้องการรำเนี่ยน้องนาวเขาเด็กหน้าตสิน
ใช่สุดยอดอยู่แล้ว ช่วงนี้ซุปตาดารานางงาม
ขยันรับงานรำนะจ้างกันได้ทั่วราชนาจักร
นะคะมืออ่อนช้อยขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ